ระทึกดินถล่มทับคนงานขุดลอกบ่อ
คือความตั้งใจก็ดีแหละครับคุณผู้ชมแต่ด้วยสภาพของภูมิประเทศต้องบอกแบบนี้
ตรงนี้มันเป็นดินร่วนปนทราย มันก็ ซุยอยู่แล้วล่ะ นะครับ อ๋อ ครับ
เขาต้องการขยายปากบ่อขยายขนาดบ่อไม่ให้มันตื้นเขินนะครับ
คุณผู้ชม จ้างคนมาขุดปรากฏดินถล่มไปคุณผู้ชมฮะ ที่เห็นเหลืออยู่ก็คือมือ
โอ้ยเนี่ยโผล่มาอยู่เนี่ย โอ้ยคือ แม่ โผล่ขึ้นมามันเป็นภาพที่ ทั้งน่ากลัวและก็น่าเวทนา
คุณผู้ชมฮะนี่บ่อน้ำเก่าครับกว้างสามเมตรลึกสี่เมตรอยู่ในสวนมังคุดของนายสำรานมณีว
อายุห้าสิบหกปีที่ตะบนคมบางอำเภอเมืองจันทบุรีครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับที่ก้นบ่อพบร่างของนะครับผู้ชาย
คือเสียชีวิตอยู่ลักษณะคือจมดินแล้วมือขวาโผล่ขึ้นมา ส่วนร่างกายเนี่ยถูกดินกลบมิดทั้งตัวนะครับ
ทราบชื่อผู้ตายคือในมิตรขวัญเจริญอายุห้าสิบห้าปี จากการสอบถามนะครับ
สำรานเจ้าของสวนเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ขอแรงเพื่อนบ้านหกคน
มาช่วยกันขุดบ่อ ขยายบ่อน้ำเก่าให้หน่อยในสวนมังคุดเนี่ย
จะใช้กักเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในฤดูแรง
ขณะที่ในมิตรปีนลงไปในบ่อความลึกประมาณห้าเมตรคุณผู้ชม
แล้วใช้แฉลงเนี่ยงัดขอบปูนเก่าออกแล้วจะวางขอบปูนใหม่ลงไปใช่ไหม
ระหว่างนั้นครับคุณผู้ชมครับดินปากบ่อมันสไลด์ก็คือไหล
ไหลลงไปทับในมิตรทั้งตัวครับคุณผู้ชม
แรกลงไปสองผมขึ้นมาก่อนทันผมขึ้นมาก่อน ลงไปนานยังครับ
ก็ลงประมาณได้ห้าทีมา ห้านาที
ครับ ครับมันเกิดอะไรขึ้นยังไงฮะเล่าให้ฟังมันไหลตูมมาเลยมันไหลมาเลย

ขุดนะครับดินที่มันถล่มลงไปขึ้นมาเพื่อจะกู้ศพของคนตาย
แต่โอ้โหมันยากมันลำบากคุณผู้ชมครับเนื่องจากมันแคบ
และอย่างที่บอกดินมันอ่อนตัวมันเป็นดินรวดปนทราย
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะยุบซ้ำลงไปอีกแล้วคราวนี้ยุ่งกันใหญ่เลยยุ่ง
กันใหญ่เลยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเตรียมรถแบ็คโฮนะครับที่นะครับจะมาช่วยขุด
เพิ่มอีกคันนึงแล้วระดมกำลังใช้รถขุด
แล้วก็แรงคนเอาจอบขุดด้วย
จนสามารถเอาเชือกไปคล้องตัวผู้ตายได้นะครับ

ทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าไปในเจ็ดชั่วโมงกว่า

นะครับหลังจากนำร่างขึ้นมาได้ครับ
ญาติญาติต้องไปครับไปทำอะไรไปดูครับ
นี่แหละครับ พ่อตาก็มาเรียกลูกเขยนะอืม

นะฮะกลับบ้านให้วิญญาณกลับบ้านไปด้วยกัน
เจ้าของสวนก็บอกตรงนี้มันบ่อน้ำเก่านะ

ดินล้วนปนทรายที่จะขยายบ่อก็เพราะว่า

ก็กะจะขุดบ่อเอาไว้นะครับ